กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะโดยเฉพาะหนุ่มๆหายใจหายคอกันเข้าให้ลึกๆเลยนะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ชื่อเหมือนเชอรี่นี่แหละแต่ว่าความแซ่บของเขาอาจจะเยอะกว่านะคะเราอยู่กับคนสวยคนนี้แล้วนะคะสาว
ของเราค่ะคุณเชอรี่สามโคกค่ะต้อนรับเลยละกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหตัวจริงสวยเซ็กซี่แบบว่าเขาเรียกอะไรสามมิติยิ่งกว่าในอินสตาแกรมอีกขอบคุณมากค่ะถ้าพูดถึงเชอรี่สามโคกเนี่ยชื่อจริงนามสกุลจริงชื่ออะไรคะ
รดาภารัชตะอมรโชติค่ะ เป็นนักแสดงสาวเซ็กซี่รวมไปถึงเป็นนางแบบสาวเซ็กซี่ด้วยแต่วันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันคุณผู้ชมเราพูดถึงเรื่องที่เธอออกกำลังกายเข้าฟิตเนสแต่ยังไม่วายมีกระแสดราม่าคุณเข้าฟิตเนสคุณยังมีเรื่องดราม่าคุณไปทำอะไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก้นสวยๆเราก็เลยเล่นเวทโดยการเล่นขาเป็นส่วนใหญ่ อื
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคือไปก็เซลฟี่ไง ก็ตั้งกล้องถ่าย ค่ะ
ไม่ได้มีหนุ่มไปตามถ่ายให้ในฟิตเน็ตใช่ไหมคะ ไม่มีจะ
มีจะมีครูฝึกนะคะแต่ว่าตรงรูปที่เป็นดราม่าน่ะคือเราถ่ายเอง
ในการตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็แบบนับเวลาอะไรอย่างนี้
แล้วตั้งแล้วเราก็ไม่ได้โพสต์ถ่ายไงเราก็เล่นของเราไปด้วย อืม
แล้วภาพที่ออก มามัน ต้องบอ กว่าเครื่องนั้นเป็นเครื่องเล่นเล่นอะไรอยู่
เครื่องเล่นแบบว่าเอ่อพลังต้านให้แบบ ขาเรา ค่ะ
บริหารขานะคะก็คือจะเป็นขาเข้าออกอ้าหุบอ้าหุบไปเรื่อยใช่ไหมคะ

เอาได้กล้ามเนื้อขาด้านในว่าอย่างนั้นถ้าคนเล่นฟิตเนสจะเข้าใจกันนะคะ
ใช่แต่บางคนไม่เข้าใจคิดว่าเราบริหารส่วนไหน
นี่ เซ็กซี่ไปไหนอะไปเล่นฟิตเนสน่ะ
ราะว่าบางคนเขาก็ใส่แค่ sport bra อ่า ได้ อืม
อันนี้ก็ใส่เสื้อกล้ามแต่ว่าเราใส่กางเกงขาสั้น
ด้วยว่ารูปร่างของคุณเชอรี่เนี่ยออกเป็นแนวนาฬิกาทราย

กล้องจับหน่อยซิช่วยยืนหน่อยดูหุ่นเขาซะหน่อย

โพสต์ด้วยสี่สิบสาม สี่สิบสาม

มันคือด้วยที่เราอายุก็เชอรี่สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ แล้วแล้ว โอ้ตกใจ

แล้วก็สมมติเราน้ำหนักน้อยก็จริงแต่ความยืดหยุ่นของผิวอะ มันจะมันจะหย่อนคล้อย ค่ะค่ะ อืม
เราก็อย่างเราเห็นแบบปูปายาก็ตามทีหรือชมพู่อารยาเนี่ยค่ะ
เขาเล่นแล้วมันแล้วมัน firm กระชับ พอเราไปเล่นจริงๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า อืม
ถ้าจะผอมเนี่ยพวกผลิตภัณฑ์ต่างก็ช่วยได้
แต่ออกกำลังกายมันจะได้ความสดชื่นมันจะได้ความยืดหยุ่นของผิวมา
แล้วเราก็รู้สึกสนุกเราไม่ได้กดดันตัวเองมากว่าเฮ้ยจะต้องเล่นหนักนะคะ
ก็คือแค่แบบตั้งเป้าไว้ว่า ในสัปดาห์นึงเราเล่นสักสองครั้งแล้วถ้าเรารู้สึกอยากเล่นมากกว่านั้นก็ค่อยเล่นอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะอื
แต่พอเห็นหลายคนเห็นรูปแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชม มีในโลกโซเชียลเลยมาปุ๊บ
ถามจริงไปฟิตเน็ตหรือไปทำอะไร นี่ในโซเชียลเขาถามมาอย่างนี้
เราก็มีคำตอบให้แล้วเพราะว่าเราลงคลิปด้วย ว่าเราเล่นจริง ๆ จังๆอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ แต่ก็เราก็ถ่ายรูปด้วยเล่นด้วย ถ่ายรูปด้วย ค่ะ อืม อืม
ปกติเนี่ยสาวเวลาไปฟิตเน็ตเนี่ยจะท่านี้ประจำเลยต้องถ่ายกับกระจก

ใช่มันมันไม่มีที่ไว้ไงก็ไว้ตรงนั้นเลย
อันนี้ข้ออ้างเปล่าเขาบอกให้หนุ่มในฟิตเน็ตช่วยถ่ายก็ได้
ก็คนที่เขาไปฟิตเน็ตเขาก็ตั้งใจเล่นของเขากัน
แล้วแบบเราก็ไม่ได้แบบเอาง่ายเราไปฟิตเน็ตเราก็ไม่ไปอ่อยใครหรือใคร
ไม่ได้ไปแบบเป็นกระแสเราไปเล่นจริงจังของเรา
ถ้าแบบนี้เจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียล
บางคนนะครับแอบไปอ่านมาเจอหนักหนักสุดให้คุณเชอรี่เล่าเองดีกว่าเจอขนาดไหน
หนักสุดมันมีหลายเรื่องแต่จริงๆเชอรี่อะอยู่ในตรงเนี้ยเป็นสิบปีแล้วค่ะ ค่ะ
เรื่องกระแสโซเชียลเราเวลาเป็นข่าวอะไร
มันก็ส่วนใหญ่เป็นข่าวแบบเอ้ยเดี๋ยวโป๊เดี๋ยวแซ่บเดี๋ยวงานนั้นงานนี้อะไรอย่างนี้
ก็จะมีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ถ้าจะหนักสุดก็คือแบบเรื่องของการด่าถึงครอบครัวเรา
หรือว่าแบบเหมือนผู้หญิงอย่างนี้ใครจะเอา
ถ้าลูกเกิดมาถ้าเรามีลูกลูกจะมองหน้าแม่ยังไงอะไรประมาณนี้ต่างนานาค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้เราก็คิดว่าไม่เป็นไร
เพราะบางทีคนเขาด่าเราเขาอาจจะไม่ชอบในภาพที่เห็น
หรือไม่ชอบในณมุมหนึ่งที่เขารู้

หรือบางคนเขาอาจจะเป็นทุกข์ในชีวิตเขา
หาอะไรด่าเล่นหากระโถนสังคม
แล้วเราก็เลยอาจจะอ่าตรงนั้น เราเลยต้องรับ อันรับตรงนั้น
แล้วตอนนี้คือในโซเชียลของคุณเชอรี่เองเนี่ย
มีเด็กมีเยาวชนมีคนที่อยากสวยบ้างล่ะ

แต่คุณเชอรี่โพสต์ภาพที่ดูแล้วแบบ

หนูเอาเป็นตัวอย่างหนูเห็นพี่เป็นไอดอล
หนูทำตามพี่พี่เชอรี่รู้สึกยังไง

ถ้าสมมุติว่าแยกกันระหว่างภาพ
ภาพแซ่บคือภาพที่แบบบิกินี่

หรือเป็นงานต่างๆ ที่เป็นเซ็กซี่เนี่ย

แล้วมันก็เป็นภาพของการทำงาน
แนวเซ็กซี่มันยังมีอยู่จริงในสังคมไทย

ที่ถูกกฎหมายมันก็จะมีลิมิตของมันนะคะ

ผิดกฎหมายหรือว่าอะไรต่างนานาไป

ปกติถ้าจริง ๆ ในโซเชียลที่ลงเนี่ยวันปกติของเราเสื้อยืดกางเกงขา
สั้นแนวมินิมอลด้วยซ้ำ ไปนะคะแล้วก็อย่างชุดไปออกกำลังกายฉันเรียกว่ามองไม่ได้โป๊ อืม
แต่เชอรี่ผิดเองที่มุมกล้องเชอรี่เสย

คราวนี้เราจะไม่สวยเรากดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
เรากดมันก็เห็นหน้าอกไงเราเสยแล้วมันก็แบบว่า

เป็นที่มาที่ไปของคำว่าสามโคกหรือเปล่า?

มันมาจากการไปเล่นให้กับเอ่อ
เวทีของพี่หม่ำหม่ำจกมกนะคะ เป็นหม่ำออสค่ะอา

มาแบบลุคสวยต้องเอาชื่อตลกนิดนึง

สองแง่สองงามคิดลึกคิด
ไปในทางอื่นได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคราวนี้ปุ๊บพอพี่หม่ำเรียกอย่างนั้น

แล้วก็เรียกเชอรี่สามโคก

ตอนแรกก็แบบอุตะสามโคกเลยเหรออะไรอย่างนี้
มีคนมาถามอยากดูจังเลยสามโคก

หรือว่าอะไรอย่างนี้เราก็แบบ

คือมันเป็นมันคือเป็นโลโก้ของเราไปแล้ว

อย่างคุณเชอรี่เองนะเข้าวงการมาเนี่ย

เซ็กซี่เนี่ยมันไม่คงทนกับเรา

ไม่มีงานจ้างแบบแนวนี้แล้วทำอะไรต่อหรือว่า
มีอะไรที่เราทำที่คนอื่นไม่รู้บ้างหรือเปล่า?

ด้วยความหมายใจว่าเราอยากเป็นนักแสดง

ทุกอย่างทุกบทบาทไม่จำเป็นต้องแก้ผ้า

ถ้าวันหนึ่งไม่ได้ใดนี้แล้วเราได้งานที่เป็นนักแสดง

แล้วก็ในส่วนตรงอื่นนะคะอย่าง

แปลเป็นแบบภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย

ที่หลายคนไม่รู้เชอรี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็อาจจะหลาย
มันไม่ค่อยจะเป็นที่รู้

แล้วก็บางทีเราก็จะมี

แล้วเราก็ทำมาสักแบบเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นใคร
เราก็เลยต้องออกจากตรงนั้นไป
เพราะฉะนั้นกลับไปสู่ที่เคยถามว่า

ติดตามเชอรี่แล้วจะเอาเป็นเรื่องอย่าง

อยากจะถ่ายเซลฟี่อะไรตัวเองได้เลย

ทุกอย่างมันมีผลกระทบกับชีวิตตัวเอง

อยากทำอะไรที่แบบอย่างงานเขียน

เพราะว่าติดกับเรื่องภาพลักษณ์ ก็มี ค่ะ

คุณเชอรี่เองก็มีความสามารถในหลากหลายด้าน

แล้วทำไมเราไม่โปรโมทตัวเองไปในด้านนี้บ้าง

เราก็เปิดเผยนะคะใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเรา
หรือว่ากลุ่มคนที่รู้
อย่างกลุ่มพวกแก๊งนักเขียนก็มี

ก็จะมีเป็นแก๊งๆไป แต่ว่าถ้าสื่อที่

เพราะฉะนั้นตรงนี้พื้นที่ตรงนี้
เราเคยโพสต์แล้วแต่

ถามถึงเรื่องส่วนตัวนิดนึงหลายคนมองว่า
เซ็กซี่แบบนี้อาจจะไม่มีเจ้าของหัวใจ

ใครจะรับได้กับสิ่งที่

ผู้ชายอาจจะต้องห่วงว่าเป็นแฟนเรานะ

ไม่ดีหรือเปล่าคุณเชอรี่ตอนนี้

ก็ถ้าถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะคะ

ถ้าถามว่าตอนนี้ก็มีครบมีดูอยู่อะไรอย่างนี้

ใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา
ไม่ว่าจะใครนะคะก็ต้องรักได้

เชอรี่คิดอย่างนี้ค่ะถ้าถ้าคนที่มา

สาวแรงจริงให้คุณเชอรี่

รวมไปถึงสาวที่รักสุขภาพ

ให้ฝากถึงว่าการลงรูปโซเชียลหรืออะไรต่าง

การเหมือนแบบลงรูปในโซเชียล
มันก็จะมีผลต่อภาพลักษณ์ของเราแต่แบบอย่างเชอรี่

เซ็กซี่ติดอยู่บนหน้าผากแล้วอะไรอย่างนี้

ก็ลองใช้วิจารณญาณกันดูว่า
แต่ละคนเนี่ยโอเคที่จุดไหนค่ะ ใช่แล้วนะคะ

มันส่งผลถึงอนาคตรวมไปถึงอดีตบางอย่างด้วย

รวมไปถึงต้องตระหนักตลอดเวลา
สิ่งที่เธอทำนั้นคืองานของเธอนั่นเอง
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญสุดเซ็กซี่ของเรา
คุณเชอรี่สามโคกค่ะขอบคุณค่ะ